ทางผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับก็อยู่ที่หัวหินเช่นเดียวกันนะครับ
เราไปติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้จากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากหัวหินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะ
ที่ตอนนี้เราได้เจอรักษาการอธิการบดี มหาวิทยาลัยมเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อ สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเรือที่เจอเนี่ยเป็นเรือซับอนันต์ค่ะ ครับโอ้โฮครับ
เป็นเรือประมงนะคะ ท่านได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ได้ช่วยเหลือเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
ตั้งแต่เมื่อคืนวานที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า สภาพร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ อ๋อ
หลังจาก ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ประสานไปกับทางเรือทรัพย์อนันต์ค่ะ ค่ะ
คนที่เจอเป็นไต้กงเรือนะคะ ชื่อนายสมคนเพิ่มสินนะคะ
สภาพเมื่อสักครู่ทางผู้ว่าแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านอาจารย์อธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรด้วยอ๋ออ๋อฮะ ค่ะ
นะคะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะแล้วก็ปลอดภัยดีนะคะ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนักนะคะเนื่องจากว่าก็ได้ช่วยเหลือกัน
แต่อุปสรรคนะตอนนี้คือพายุกำลังเข้าและที่ สำคัญค่ะ อ้อ
ตอนนี้คลื่นลมทะเลสูงถึงสามเมตรณตอนนี้กำลังวางแผน
ในการช่วยเหลือกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เอง
จุดที่เราเจอเนี่ยห่างจากทางอำเภอหัวหิน
ไปประมาณทางทิศใต้นะคะ ก็ห่างจากประมาณ ครับ
สิบไมล์ทะเลนะคะใน คร่าวๆค่ะตอนนี้ความชัดเจนต้องบอกว่าอืม
ทั้งครอบครัวก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวดี
จากที่เราได้ทำการค้นหามาตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงเมื่อคืนนะคะ ช่วงเช้าคือ
ครับ ค่ะตอนนี้ก็กำลังวางแผนกันอยู่ค่ะ
คือที่สำคัญคือทางผู้ว่าได้พูดคุยกับท่านรักษาการอธิการแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกับใต้โกงเรือด้วยนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาย้ำอีกทีหนึ่งค่ะก็คือ
ทางคุณทางรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยมเกษตรนั้นปลอดภัยดี
และ ได้พูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าอ่า ครับ
จะพยายามรับตัวกลับมาถึงฝั่งให้เร็วที่สุดค่ะ
เพื่อทำการตรวจร่างกายนะคะว่ามีอะไรที่อาจจะต้องดูแลกันต่ออีกบ้างค่ะ
ส่วนในการช่วยเหลือนั้นตอนนี้กำลังวางแผน
ทั้งจากทางพลร่มหน่วยกู้ชีพของตำรวจตระเวนชายแดนที่
ค่ายนเรศวรนะกำลังวางแผนกันอยู่ค่ะ แล้วก็ทาง
เข้าไปช่วยเหลือค่ะ ตอนนี้การช่วยเหลือเนี่ยเป็นต้อง
อันดับแรกก่อนเลยแต่ว่าทางคุณอารยายังไม่ได้
รับข้อมูลใดเกี่ยวกับเรื่องของพลัดตกลงไปได้ไหมเหตุการณ์เกิด

ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ากำลังประสานกันว่าอยู่ตรงจุดไหนพิกัดไหน
แต่ถ้าเกิดออกไปรับเนี่ยทางทิศไหนทางส่วนไหน
เพราะว่าณตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยทางได้กงเรือก็กำลังประสานงานกันอยู่ว่า
ลักษณะของเรือเป็นแบบไหนยังไง
ก็อยู่จุดไหนห่างจากไม้ทะเลทางทิศใต้หรือทิศ เยื้องไปทางไหน
เพราะว่าในทางทะเลเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีความเชี่ยวชาญ
ในเรื่องของการที่จะเข้าไปรับตัว
วิธีการรับตัวนั้นนะคะก็คือในเบื้องต้นนะคะ
ก็คือหน่วยกู้ชีพทางทะเล เข้าไปแล้วก็โรยตัวลงไป ครับ
รับขึ้นมานะคะแต่ว่าด้วยสภาพลมแรงเนี่ย

แต่ว่าณตอนนี้ก็กำลัง พิจารณาอยู่ว่า

นะคะ ค่ะ อืมนะครับเอ๊ะแล้วเรือทรัพย์อนันต์นี้เขาไม่สามารถ
แล่นเข้าฝั่งได้ใช่ไหมคลื่นลมแรงเหมือนกันใช่ไหม

ซึ่งซึ่งก็จะต้องอยู่ในจุดที่เขาสามารถที่จะ
ดูแลความปลอดภัยหลบคลื่นคลื่นทะเลด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังวางแผนกันอยู่

ออกไปรับค่ะซึ่งต้องรอให้ฟ้าสางกว่านี้อีกสัก นิดหนึ่งครับ
นะคะ แต่ว่าเรือซับพนันนี่ถือว่าอยู่ในจุดปลอดภัยถึงแม้ว่าพายุจะกำลังเข้าถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะก็อยู่ในจุดปลอดภัยค่ะ
เอาละครับโอ้โหขอบคุณคุณอารยาโภจามากนะ
เพราะว่า ข่าวดีเช้านี้เลยจริงๆ

เพราะสิ่งที่สำคัญคืออยากทราบรายละเอียดต่างด้วย

เรื่องของการช่วยเหลืออย่างไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
แต่ตอนนี้อันดับแรกที่ทราบแล้วคือปลอดภัย